อย่างเหตุหม้อแปลงระเบิดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเกิดบ่อย
แต่ถ้าเกิดมาทีเนี่ยก็เกิดความเสียหายเหมือนกัน
อย่างเหตุการณ์นี้เกิดที่ถนนบรรทัศน์ทองกรุงเทพมหานครเลยค่ะ

ใครอยู่ในเหตุการณ์นี้ฉันว่าเป็นต้องวิ่งอะค่ะ

นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมาก
ของกินอะไรมากมายอยู่แถวนั้น
ซึ่งคลิปที่เราเห็นเนี่ยเป็นคลิปสองมุมจากพลเมืองดีสองคนที่เขาถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ได้
จะเห็นว่าประชาชนนักท่องเที่ยววิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเลย
ต่างคนก็ต่างหนีเอาตัวรอดอะค่ะ
จริงแล้วนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชอบมาเดินช้อปปิ้งช้อปปิ้งกัน
แต่พอเกิดเหตุหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดปุ๊บโอ้โหต่างคนต่างไป
แล้วดูตอนมันระเบิดคุณชิสา ระเบิดแรงมากนะ
ถูกนะคะชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเหตุที่มันเกิดอย่างนี้เป็นเพราะสายไฟที่มันพันกัน
รกรุงรังพันกันยุ่งเหยิงจนทำให้กระแสไฟลัดวงจรไหมนะคะ
ทีมข่าวก็สอบถามเรื่องนี้ไปยังสำนักงานเขตปทุมวันซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุหม้อแปลงระเบิดค่ะ
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณสี่ทุ่มคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม

ใช่แล้วเจ้าหน้าที่ทางการไฟฟ้าเนี่ยพอรับแจ้งเหตุก็รีบไปแก้ไข ใช้เวลาประมาณสักช่วงห้าทุ่มสิบนาทีก็แก้ไขเรียบร้อยระบบไฟฟ้าทั้งหมดกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะคะ ครับ
แต่ว่าเรื่องของสาเหตุยังรอการตรวจสอบอยู่นะคะ
เราได้เห็นภาพเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็บ่อยขึ้นเรื่อยนะ
ผมว่าบางทีหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องต้องตระหนักถึงเรื่องนี้
เรื่องของโครงการที่จะมีการนำสายไฟที่มันอยู่บนฟ้าเนี่ย